นะครับมูลค่าห้าพันบาท คุณแอม

แหมอยากดูเพลงที่สิบจริงผมว่าพื้นที่

เพลงนี้ชื่อเพลงว่ารักได้ครั้งละคน
เชื่อใจได้คนละครั้ง
เพลงนี้อยู่ในอัลบั้มชุดที่หกนะครับ
เพลงที่สร้างคะแนนนิยมให้กับคุณตั๊กกะแตนชนระดาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ออกวางตลาดตั้งแต่ช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ
ผลงานเพลงของพงศักดิ์ถนอมใจ
เพลงนี้นะครับได้รับรางวัลสยามดารานะครับ
สาขาเพลงลูกทุ่งยอดนิยมและรางวัลท็อปดาวน์โหลดของปี สองพัน
ผ่านไปแล้วหนึ่งเพลงเห็นไหมตอนนี้เหลือเก้าแล้วเราคิดในทางที่เฮ้ยเหลือเก้าแล้ว

เก้าแล้วมาถึงเพลงที่สองกันเลย
เพลงที่สองนี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

พร้อมก็ได้ค่ะ
จิตใจให้สบายลืมเพลงที่หนึ่งไปเลยนะครับเพราะมันจะไม่กลับมาอีกแล้ว
ถ้าพร้อมแล้ว อินโทรเพลงที่สอง มาเลยครับ

เป็นไงครับอินโทรดูยิ่งใหญ่ขุนเขากว้างไกลเหลือเกิน

เขาบอกว่าฟ้าร้องไห้

ไม่รู้ไม่รู้แต่ว่าอินโทรนี่แบบ

เครื่องสายสีกันแบบกระหน่ำเลย

คุณคะ เดี๋ยวพอเสร็จรายการแล้ว

ช่วยมาเช็ดคราบที่ไมค์เราหน่อย

เคยฟังเพลงตะกี้ก็เคยฟังนะ

ฟังไปแล้วครับเพลงที่สองนะครับคุณแอมนะครับ
ตกลงว่าจะเล่นหรือจะหยุดครับ

ตัวช่วยของเราตอนนี้ยังไม่ได้ใช้เลยนะครับ

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
เป่ายิงฉุบกับตัวเองเลย ไม่ใช้ค่ะ ไม่ใช้ครับ เมื่อกี้เห็นทำอะไรนะเป่ายิง

คุณคะคุณควรรับยาที่เดียว
ดิฉันนะคะ อย่างนี้ก็เรียก

มากเกินไปเอาเนื้อเพลงให้ถูกต้องนะครับขอให้โชคดีนะครับมาถึงเพลงที่สองนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สองเพลงมาครับ
ขอโชคดีนะคะแอน โชคดีค่ะ
แต่ก่อนแต่ไรหัวใจกล้าแก่ง ใจเคยเข้มแข็งเหมือนแท่งเหล็กหนา
ชายตามตื้อตามจีบเรื่อยมา ฉันไม่เคยนำพา
เก็บเอามาสนใจ แต่มาวันนี้เห็นที่ใจแตก
เจอเขาครั้งแรกหัวใจอ่อนไหว ชายคนนี้ไม่ดีอะไร
เจอหน้ากันที่ไร หัวใจสั่นรั
ไม่
ว่าจะเป็นจังหวะแบบไหน
เพลงช้าเพลงเร็วเธอสามารถเต้นได้หมด
โฆษณาข้าวติดต่อไปไม่รู้สนใจเล่น โฆษณาอะไรครับ
ตายาคกบดยาอะไรพวกนี้นะ โอ้โห
มั่นใจนะฮะร้องไปเป็นไงครับเพลงนี้

ใช่แน่นะเพลงเมื่อกี้เนี่ยแต่ผมฟังไปแล้วเนี่ย

ไม่แต่เมื่อกี้ผมฟังแล้วเนี่ยมันคุ้นนะ

ใช่แต่ก่อนแต่ไรไม่เคยอุ่นใจ

ตอนแรกว่าจะนับถืออยู่แล้วแหละ อยากทำงานด้วยกันมาหลายเทปแบบมีใจรัก
สันติสุขนะฮะว่าเออเนี่ยจะนับถือ เป็นล็อกเกอร์นะล็อกเกอร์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
เพลงที่สองนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
คุณแอมร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ